ที่ข่าวแรกต้องบอกว่าเป็นปรากฏการณ์ความพุ่งปรี๊ดสูงมาก

คือสูงที่ว่านี่คือยอดวิวของเอ็มวีนั่นเองเจ็บน้อยที่สุดจากพี่วงซิลค่ะ
เพลงนี้ไม่ต้องมีอะไรเยอะแยะเลยเพราะว่ามีนางเอกหนึ่งคนก็คือคุณแอฟทัก

เขาบอกว่าเป็นปรากฏการณ์การตีความด้วยนะ
แล้วก็หลายคนเนี่ยมีคอมเมนต์นะไปตีความถึงว่าเป็นอดีตคนรักเก่าของคุณ
ทักษะออนเรื่องราวของคุณสงกรานเตชะนรงค์กับ อีกหนึ่งบุคคลที่ถูกพาดพิงกันอยู่นะคะ
แต่ว่ายอดวิวตอนนี้กระแสดีแล้วก็หลายคนส่งกำลังใจให้กับคุณแอฟด้วย
จะเป็นยังไงกับการเล่นเอ็มวีครั้งแรกของพี่แอฟทักษะอ่อนไปฟังค่ะ

คือเนื่องจากมันเป็นงานที่แอฟไม่เคยทำอย่างที่บอกก็เป็นเอ็มวีตัวแรกในชีวิต
แล้วมาเล่นตอนอายุเท่านี้ก็ลุ้นอยู่ค่ะ
รักในการตีความของทุกคนเลย
คือทุกคนตีความในแบบของตัวเอง
แล้วมันก็คือแอฟรู้สึกว่ามันดีตรงนี้นี่เอง
ที่พี่ต้อมไม่ได้ทำออกมาแบบเป็นเรื่องเป็นราว

เป็นสถานการณ์ที่มันจำเพาะ
แต่อันนี้คือเหมือนเราเปิดเราเปิดให้คนดู
ความรู้สึกแชร์ความคิด เจ็บน้อย ที่สุดนะคุณไม่ต้องบอกให้รอบอกให้ตัดใจแล้วให้พอจะดีกว่าค่ะ อืมโอ้แต่ว่าหลายๆคนเนี่ยอย่างที่คุณแอฟบอกไปว่าเปิดโอกาสให้คนเนี่ยได้คิดได้แสดงออกถึงมุมมองของตัวเองหลายๆคนตีความแม้กระทั่งแสงไฟที่อยู่ข้างหลังคุณแอฟ คือต้องเข้าไปดูคอมเมนต์นะคะแล้วจะเข้าใจเพลงมากยิ่งขึ้นในมุมมองของแต่ละคนนะคะซึ่งแต่ละคนนี่ต้องบอกเลยว่าอินหนักมาก ก็เลยทำให้ยอด ใช่ อืม ใช่สม กับการกลับมา
วิวพุ่งทะยานแบบนี้แหละค่ะคุณผู้ชม